คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้
หน่อยอุปกรณ์ช่วยสนับสนุนให้พลัง
เคยได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมานะคะ ครับ
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงถ้า

มันทำทีละชามอย่างนี้ใช่ป่ะคะ

เราเคยทอดเห็ดไว้เพื่อความไว
ใช่มันเค็มด้วยยิ่งเย็นยิ่งเค็ม
งั้นเราอย่าปรับตัวเพื่อลูกค้าเยอะ
เอาเหมือนเดิมแต่ได้คุณภาพทุกจานดีกว่า
ครอบครัวที่ชอบทำอาหารทานกันที่บ้าน
ลูกโตขึ้นมาเลยมีความฝันว่าอยากมีร้านอาหารของตัวเอง
เป็นความฝันของคุณพ่อครับคุณพ่ออยากมีร้านอาหารของตัวเอง
สวัสดีมากค่ะคุณผู้ชมทั่วประเทศที่กำลังชมเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กันอยู่ตอนนี้
ขอย้อนความเดิมตอนที่แล้วกันสักนิดนะคะว่าเราพาออนทัวร์ไปที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ร้านอาหารเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองหัวหินมามากกว่า สิบสอง ปีก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นร้านรัตมาเจ้าดังขายดี
ร้านอาหารอิตาเลียนดั้งเดิมที่มาหัวหินแล้วไม่ควรพลาดกันไปแล้ว
วันนี้ค่ะนักเล่าเส้นก็พร้อมจะเดินทางพาคุณผู้ชมไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันต่อ
ซึ่งการเดินทางแต่ละครั้งคุณน็อตก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อความมั่นใจ
จะเสื้อผ้าหรือหน้าผมก็ต้องเป๊ะ เช่นเดียวกับรถคู่ใจที่จะร่วมทางไปกับเราในวันนี้
ก็เลือกมาแล้วว่าดีไซน์ภายนอกและภายในมองมุมไหนก็ต้องดูดีดูดี
แต่ที่มากไปกว่านั้นนะคะ คือต้องมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวก และความบันเทิงครบครัน
ด้วยระบบนำทางในรถยนต์ระบบเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอสัมผัส
และสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยที่เชื่อมต่อได้กับทุกไลฟ์สไตล์
ขับขี่สนุกและเพลิดเพลินตลอดการเดินทางเลยล่ะค่ะ

โอเค เราล็อกที่จอดรถไว้ให้แล้ว เดี๋ยวพี่เข้ามาจอดได้เลยนะคะ

สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
สัปดาห์นี้นะครับเรายังออนทัวร์กันอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อยู่ที่อำเภอหัวหินแห่งนี้นะครับผมรับรองว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไป on tour กันแบบชิคๆมันๆเก๋ๆที่อำเภอหัวหินนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างที่คุณผู้ชมดูไฮไลท์ของรายการเราขอผมไปสนุกสนานกับเครื่องเล่นที่วนนาวาก่อนเลยนะครับ
โดยการเดินทางของเราวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ที่อำเภอหัวหิน บอกเลยว่ามาทริปนี้ขอข
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับก๋วยเตี๋ยวชมสวนไฮโซสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใคร
ภารกิจในวันนี้จะสนุกสนาน
และก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยน่าทานแค่ไหน
ไปเริ่มออนทัวร์พร้อมกันเลยค่ะ
ประเดิมร้านแรกกับการออนทัวร์ในวันนี้นะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าสวนครับเพื่อไปทานก๋วยเตี๋ยวชมสวนไฮโซครับ
ซึ่งเมนูนี้นะครับเจ้าของร้านเขาเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมาเองด้วย
เรื่องราวและหน้าตาของเมนูนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับแม่นิ่มครับ แม่นิ่มนะฮะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชมสวนนะครับ

เพราะว่าเราอยู่ในบ้านแล้วมีสวนเล็กก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะ
เหมือนให้ลูกค้ามาทานได้ชมสวนบ้านเราด้วย
ให้นั่งในสวนดีกว่านั่งในร้านอะไรอย่างนี้
จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านก๋วเตี๋ชมสวนมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณตาคุณยายเสีย อันนี้เล่าเลยนะคะ ครับ
แล้วก็บ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่แล้วก็คุณแม่อยู่กรุงเทพ
แต่เป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยว
คือก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอร่อยก็ไปทานแล้วก็ทำการบ้าน ครับ
เราก็เลยคิดว่าเรามีบ้านอยู่เนี่ยเราน่าจะทำอะไรให้มันได้ประโยชน์

ก็คิดว่าถ้า หก เดือนมันไม่ดีเจ๊งก็ไม่เป็นไรบ้านเรา
บ้านเราเราก็อยู่เองได้ใช่

เอาจากการเที่ยวรับประทานก๋วยเตี๋ยวตามที่ต่าง
แล้วเราไม่ได้สูตรเฉพาะตัวของเราได้อย่างไรครับ
เคยได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมานะคะ
แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทานเลือด
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง
ทีนี้หมูน้ำแดงก็มีความรู้สึกว่าทานแล้วมันไม่เข้มข้น
ถ้าเราเอาทั้งสองอย่างมามิกกันมารวมกันมันจะดี
แม่ก็เลยเอา apply เลย

อันนี้คือสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเลย

กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวชมสวนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

แล้วก็เพิ่มเป็นชมสวนไฮโซ

น้ำซุปเนี่ยนะฮะที่เราเห็นตรงนี้จากด้วยสายตาเนี่ยมันดูข้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ

บอกไม่ได้เป็นความลับ ความ เป็นความ ลับ
ลับนะต้องไปหากันเอาเองเพราะกว่าจะได้วิธีนี้มาก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมครับผม มากเลยค่ะ

ก็ใส่หัวเร้งนะคะ

โครงไก่นี้ช่วยทำให้น้ำซุปเนี่ยหวาน

อันนี้ก็ค่อนข้างใส่เยอะแล้วก็เป็นเครื่องเทศต่าง
ใส่ใบเตยด้วย ใบเตยด้วยค่ะ

เริ่มตั้งแต่ตีสี่ค่ะ จนถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ
พอสิบเอ็ดโมงถึงจะตักเครื่องออก

เพราะว่าน้ำมันจะ พอดีเลย พอดี

มีเส้นเส้นหมี่เส้นวุ้นเส้นนะคะ

แล้วก็บะหมี่เส้นใหญ่นะฮะ
เขาบอกว่าเส้นเล็กของนี่เนี่ยสุดยอดเลย

จริงเราก็ทานหลายหลายยี่ห้อ

อันนี้อะไรอะ อันนี้คือซอสศรีราชาพาณิชย์นะคะมันจะทำให้รสชาติเนี่ยออกหอมหอม อืม
มีกลิ่นหอมนัวๆก็เป็นซอสศรีราชาต้องมีพาณิชย์ด้วยนะคะ
ได้โฆษณา ต้องอันนี้เท่านั้นค่ะ ต้องอันนี้เท่านั้น
มีสูตรไหม จริงจริงไม่มีสูตรแต่เราคิดขึ้นมาเองค่ะ
เคยขายของแล้วเราแล้วเราก็ติดกับความรู้สึกเออ ครับ
พอใส่ซอสไปนิดหนึ่งเนี่ยมันจะรู้สึกแบบนัว
มันจะหอมกลุ่นกลุ่นมาดูในส่วนของเครื่องกันบ้างครับ
ผงหมักทั่วๆไปเราจะหมักจากก็เป็นผงหมักค่ะแต่เป็นผงหมักที่มาจากสับปะรด มีค่ะก็มีใส่ซอสทั้งสองอย่างนี้จะหมักเหมือนกันเพราะว่าตับนี่ก็หมักด้วยไม่งั้นก็จะไม่นุ่ม อันนี้ต้องไปปรุงรสอะไรไหม เคล็ดลับของคุณแม่นะคะก็อยู่ที่หมูหมักที่นำมาหมักกับผงสับปะรด
ทำให้ลูกค้าติดใจกันยกใหญ่
ค่ะ วันนี้เราเลยนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสับปะรดมาฝากคุณผู้ชมกันจ้า
โดยที่พ่อครัวแม่ครัวหลายๆคนนะคะมักจะชอบนำสับปะรดมาใช้ในการหมักเนื้อสัตว์ต่างๆนั้น
เป็นเอนไซม์ย่อยโปรตีนที่ได้มาจากเนื้อและแกนสับปะรดค่ะ
ซึ่งเมื่อนำไปหมักกับเนื้อสัตว์ทิ้งไว้จะได้เนื้อหมักที่มีสัมผัสนุ่ม
และสามารถนำไปปรุงเป็นอาหารที่หลากหลายแถมอร่อยอีกด้วยนะคะ
ผสมผสาน เขาเรียก อันนี้เราใช้พริกอะไร

ปั่นแล้วก็เอาหมักไว้สักคืนหนึ่ง น่ะใส่เกลือ ค่ะ หมักกับน้ำส้มนี่แหละ ใส่เกลือนิดนึง
สักคืนสองคืนก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เวลาเราเราจะเสิร์ฟเนี่ย น้ำปลาน้ำตาลอะไร
แล้วก็ปรุงสามรสให้รู้สึกเลยว่ามีรสชาติอยู่ในถ้วยแล้ว เออเอาล่ะลองดีกว่ากับก๋วยเตี๋ยวชมสวน
เอาเส้นเล็กแม่ เอาเมนูก๋วยเตี๋ยวชมสวนแบบไฮโซเลยเนอะ ได้ค่ะ โอเค
ไฮโซเลยเอาดีที่สุดเลยเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะนะแม่นะ ใช่ค่ะ.
เชิญเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
มันยังไงกันแน่คะคุณแม่นิ่มก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงก็ไม่เชิงแถมยังใส่ซอสพริกเข้าไปอีกต่างหาก
น้องงงน้องงงแล้วรสชาติจะออกมาแนวไหนกันล่ะคะเนี่ยเอาเป็นว่าแบบสงสัยมาก
เอาไว้เจอกันช่วงหน้ารู้พร้อมกันแน่นอน แม่บอกน้องนะ